คุณผู้ชมคะตามกันต่อเกี่ยวกับความสูญเสียนะคะ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุที่เพชรบูรณ์รถบีเอ็มแซดสี่
เหินข้ามเกาะกลางถนนพุ่งไปชนรถเก๋งซูซูกิสวิปต์
ที่เขาขับมาในทางของเขาโดยที่ไม่รู้อิโน่อีเหน่
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บหนึ่งคน
วันนี้ค่ะที่เกาะสมุยสุราธานีได้มีพิธีชาปนกิจศพน้องโฟนนะคะ
น้องโฟนก็คือคนที่ขับรถเก๋งซูซูกิสวิปต์
กำลังมุ่งหน้าไปที่เพชรบูรณ์ นั่งมากับเพื่อนสาวคนสนิท ค่ะ
คือเสียชีวิตทั้งคู่ณจุดเกิดเหตุ
ทางครอบครัวคุยกับทีมข่าวของเรามาตลอดว่า
ยากที่จะทำใจ ลูกสาวคนเดียว
กับแม่มีลูกยากมากกว่าจะมีน้องโฟนได้เนี่ยโอ้โหยากจริง
แล้วน้องโฟนเป็นเด็กน่ารักเป็นความหวังของครอบครัว
แต่กลับกลายเป็นว่าต้องมาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนี้
ที่วัดบังรักเกาะสมุยสุราธานีค่ะ
คุณพ่อภูวดลคุณแม่นิตยาพ่อและแม่ของน้องโฟนนะคะ
ได้จัดพิธีชาปนกิจศพให้กับน้องโฟน
นางสาวกรกฎฮีรันอายุสามสิบเอ็ดปี
แต่น้องโฟนเนี่ยเพื่อนสนิทก็จะเรียกว่าน้ำฝนด้วยนะคะ
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
อย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวมาโดยตลอด
ทางครอบครัวรับศพน้องโฟนมาประกอบพิธีทางศาสนา

และวันนี้ถึงวันที่ชาปนกิจศพน้องแล้วนะคะ

นิมนต์พระแปดรูปมาทำพิธีทางศาสนา
ระหว่างที่พระสวดเจริญพระพุทธมนต์คุณพ่อน้ำตาไหลค่ะ
น้ำตาไหลตลอดคือพ่อบอกว่าพ่อพยายามจะเข้มแข็ง
ก่อนหน้านี้ช่วงระหว่างการสวดพระอภิษฐรรมเนี่ย

แต่วันนี้มันคือวันที่สูญเสียลูกไปแล้วจริง

น้ำตาไหลนะคะแม่ก็เหมือนกัน
แต่วันนี้คุณผู้ชมกลายเป็นว่าเป็นวันที่ แม่ต้องหันไปปลอบพ่อ

ก่อนหน้านี้พ่อจะปลอบแม่ตลอดเพราะว่าแม่ร้องไห้ตลอดเวลา
แม่เนี่ยร้องไห้จนเป็นลมจนช็อกจนโอ้โหเพ้อหลายอย่างมากอะค่ะ
พ่อนี่แหละคือเป็นกำลังใจสำคัญของแม่เลย
แต่วันนี้พ่ออั้นเอาไว้ไม่อยู่ พ่อกลั้นไม่อยู่ค่ะ
ความเสียใจที่พ่อพยายามที่จะเข้มแข็งมาตลอด
วันนี้แม่หันไปปลอบพ่อนะคะ
เพราะนี่คือวันสุดท้ายที่จะได้เห็นหน้าลูกและร่างไร้วิญญาณของลูก
คือพ่อเนี่ยร้องไห้แล้วมองรูปภาพที่ตั้งหน้าโรงศพลูกตลอด

คุณผู้ชมคะหลังจากนั้นก็เป็นการวางผ้าบางสุกุล
แล้วก็ให้แขกที่มาร่วมงานวางดอกไม้จันทร์
แต่พ่อแม่ยายแมวและญาติสนิทของน้องโฟน
ไม่ขอวางดอกไม้จันทร์นะคะเพราะเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่
เขาเชื่อว่าบ้านไหนลูกตายก่อนพ่อแม่
พ่อแม่ไม่ควรเผาศพลูกตัวเอง
เพราะจะมีอาถรรพ์คนในบ้านจะตายเพิ่ม

ความเชื่อก็บอกว่าห้ามหัวขาวส่งหัวดำ
ความหมายก็คือคนที่มีอายุมากกว่าผู้ตาย
ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวพี่ชายหรือผู้เท่าผู้แก่

หัวขาวก็คือเหมือนกับคนอายุเยอะผมขาวเนี่ยค่ะ
ห้ามหัวขาวส่งหัวดำ
วันนี้ นางสาวสมัชยาวิชัยดิตหรือแพงลูกพี่ลูกน้อง
ที่โตมาด้วยกันสนิทกับน้องโฟนมาก
เป็นตัวแทนครอบครัวอ่านประวัติของน้องโฟนนะคะ
เล่าประวัติตั้งแต่น้องโฟนเกิดห้ากรกฎาคมสองพันห้า
วันเกิดคือฝนตกหนักมากทั้งที่ไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกมาก่อน
ก็เลยตั้งชื่อเล่นว่าน้ำฝน
แต่พอโตมาเพื่อนก็เรียกว่าโฟนนะคะ
โฟนเกิดมาเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่จากการทำกิฟต์
คุณแม่มีปัญหาเรื่องของมดลูกรังไข่ไม่ดีไปหาหมอฉีดยาสองปี
ผ่าตัดเจ็ดรอบ กว่าจะได้น้อง โฟนมาพอท้องได้ยี่สิบสองสัปดาห์แม่ต้องไปนอนโรงพยาบาล โอ้โหกว่าจะได้ลูกคนนี้มา

คุณหมอกลัวว่าจะคลอดก่อนกำหนด
คลอดออกมาก็มีปัญหาต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
มีวันหนึ่งไฟห้องฉุกเฉินเด็กดับ
แม่เป็นพยาบาลต้องมานั่งบีบเครื่องช่วยหายใจนานกว่าสามชั่วโมง
พอโตมาก็ต้องไปหาหมอเป็นประจำ
สุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
เวลาไปเที่ยวน้ำฝนหรือน้องโฟนเข็นรถให้คุณแม่

น้องโฟนอ่อนโยนมากอบอ้อมอารีมาก
สงสารมากชอบช่วยเหลือคนอื่นรักพ่อแม่มากด้วยค่ะ
ก่อนเสียชีวิตน้องโฟนทำงานในตำแหน่งวิศวกรสื่อสารโทรคมนาคม
เป็นคนขยันเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน
แต่อุบัติเหตุนี้คือการพรากบุคคลอันเป็นที่รักไปจากครอบครัวตลอดกาล
แต่น้องโฟนจะยังคงเป็นที่รักของพ่อแม่และญาติพี่น้อง
และเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของทุกคนค่ะ
พี่น้ำฝนเป็นเด็กฉลาด เรียนหนังสือเก่ง แม้จะไม่ค่อยขยันไปบ้างก็ตาม
คิดถึงผู้อื่นก่อนตนเองเสมอไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลำบาก
เวลาไปเที่ยวด้วยกันจะเป็นคนที่เข็นรถเข็นพาคุณแม่เที่ยวด้วยตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานและเพื่อนฝูงทุกคน
โดยหัวหน้างานยังกล่าวว่าเสียดายที่ต้องเสียบุคลากรดีๆไปอีกหนึ่งคน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุครั้งนี้ได้พรากบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวไปตลอดกาล
แต่พี่น้ำฝนจะยังเป็นลูกที่ดีที่สุดของคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่สาวที่น่ารักที่สุดของน้อง
เป็นหลานสาวที่น่ารักที่สุดของนานาและครอบครัว
เป็นบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัว ทุกความดีงามที่พี่น้ำฝนสร้าง
พ่อแม่และญาติกล่าวขอบคุณคนที่มาร่วมงานและแสดงความรู้สึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เริ่มจากยายแมวนะคะนางพิมพรทองสุกอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นญาติเป็นแม่บุญธรรมของน้องน้ำฝนหรือน้องโฟนเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ทางครอบครัวคู่กรณีส่งพวงหรีดมาแสดงความเสียใจ
แต่สิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือคำขอโทษเพราะครอบครัวของเราต้องสูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวไป
อยากจะเดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรมต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็มีญาติมีพี่มีน้อง ทำไมเขาถึงใจดำกับพวกเราจัง ทำไมเขาไม่โทรมาขอโทษสักคำหนึ่ง

แต่ถามว่าทางเราอะคะ ลูก
เราเพิ่งอายุสามสิบเอ็ด เพิ่งทำงาน แล้ว เพิ่งเริ่ม
จะต้องเป็นที่พึ่งของแม่ซึ่งเดินไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยขอ
ฝากวิงวอนนะคะว่า ทางโน้นเนี่ย ช่วยเห็นใจพวกเราหน่อยนะคะ
แต่วันนี้ดิฉันไม่สามารถเรียกลูกคืนมาได้เพราะฉะนั้นดิฉันต้องการ ความเป็นธรรม เท่านั้นกราบวิงวอน ทางนักข่าวหรือว่าทางผู้ใหญ่นะคะ ฝากว่าเรื่องนี้ดิฉันขอว่า ไม่จบแค่
ส่วนคุณพ่อของน้องโฟนก็บอกว่าวันนี้ก็พยายามจะเข้มแข็งให้ได้นะคะ
แต่สุดท้ายน้ำตาก็ไหลออกมาแบบไม่รู้ตัว
อยากจะฝากถึงทุกคนว่าอย่าขับรถด้วยความประมาท
พ่อเนี่ยสูญเสียลูกสาวไปแล้วไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีก
เพราะชีวิตกู้คืนมาไม่ได้มันไม่เหมือนกับซากรถเครื่องจักรที่กู้คืนมาได้
ตอนนี้ลูกสาวพ่อฟื้นกลับคืนมาไม่ได้แล้ว
ไม่อยากให้ครอบครัวอื่นต้องพบกับความสูญเสียเหมือนกับครอบครัวของเรา
ผม ผมเสียลูกไปคน

ไม่อยากจะให้ ลูกคนอื่นที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมา
ลดละ เลิกนิดนึง มัน
ไม่นั้นมันจะมีความรู้สึกแบบผม
ครอบครัวผมในขณะนี้แล้วมันจะกู้คืนอะไรไม่ได้
ซากรถมันพังยังไงมันก็สร้างได้เครื่องจักรฝังดินอยู่เป็นร้อยปีเขาก็เอามาทำให้มันติดได้
แต่คนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมไม่สามารถจะเอารับฝนให้ฟื้นขึ้นมาได้
แต่ก็พอมันสูญเสียแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ ประชาชนทั่วทั้งหมด
หรือใครก็ได้ที่ที่ ที่มีลูกนะครับจะได้รับความรู้สึกเดียวๆกับผมเนี่ย
มันมันเจ็บมาก มันไม่สามารถจะบรรยายได้
ทีนี้เป็นจังหวะที่จะต้องเคลื่อนลงศพขึ้นไปที่เมน
คือจริงคุณพ่อคุณแม่เคยให้สัมภาษณ์กับเรามาก่อนหน้านี้แล้วว่า
ไม่ได้เห็นหน้าลูกสาวมาเนี่ยเกินครึ่งปีแล้ว Cov.
วันนี้แหละคือวันที่จะได้เห็นหน้าลูก
ก่อนที่จะต้องส่งลูกจากไปแบบไม่มีวันกลับ
ก่อนที่จะเคลื่อนลงไปที่เมนเนี่ยค่ะคุณพ่อเดินมาเคาะโลง
เคาะลงแล้วก็พูดคุยกับลูกสาวนะคะ
หลังจากนั้นคุณพ่อก็ถือทูบเดินนำหน้าศพ
ส่วนคุณแม่เนี่ยถือรูปแล้วก็เดินเดินนำต่อจากคุณพ่อไป

วันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยสมาคมสมุย
เทศบาลนครเกาะสมุยเตรียมความพร้อมเต็มที่นะคะ
คือคอยประกบทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของน้องโฟนตลอดเวลา
กลัวว่าเผื่อจะเป็นลม
กลัวว่าจะเกิดช็อกด้วยความเสียใจ
ด้วยความโอ้โหร้องไห้ทำใจไม่ได้นะคะ
ก็เตรียมทั้งเครื่องช่วยหายใจแบบพกพา
คือเตรียมทุกอย่างประกบเอาไว้แบบนี้เลยนี่ค่ะ
ก็คอยเดินตามนะคะคอยประคองให้ด้วย
พอนำศพน้องโฟนขึ้นเมนค่ะ

ยังไงวันนี้จะต้องขอดูหน้าลูกสาวให้ได้
เพราะว่าวันที่ได้รับศพน้องมาเพื่อตั้งบำเพ็ญกุศล
วันนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลเขาบอกว่า
อย่าเพิ่งเปิดเลยเดี๋ยวเข้าไปเปิดทีเดียว

คุณแม่ได้แต่กอดรูปลูกสาวอยู่ข้างล่างเมนนะคะ

คุณพ่อจะยืนอยู่ที่ทางด้านมุมขวาบนของโรงศพเลยนะคะ
คุณพ่อได้เปิดดูหน้าลูกสาวเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดเดือน
เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันเนี่ยคือ
วันที่สิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
วันเกิดคุณแม่ที่ได้ไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
คุณพ่อบอกว่าขอตัดผมลูกสาวเก็บเอาไว้เพื่อดูต่างหน้า
แล้วจะพกติดตัวไว้ตลอดเพื่อเป็นตัวแทนของลูกในวันที่ลูกไม่อยู่แล้วค่ะ
นี่ค่ะทุกคนก็ขึ้นมาวางดอกไม้จันทร์นะคะ
จากนั้นพ่อเนี่ยค่ะเป็นคนเข็นโลงเข็นร่างของลูกเข้าเตาเผา
ทำหน้าที่พ่อในการส่งวินดวงวิญญาณลูกสาวคนเดียวไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ
เนี่ยค่ะพ่อคือทำใจอยู่นานอะกว่าจะยอม เข็นโลงของลูกเข้าเมนนะคะ
แล้วก็กว่าจะปิดเตาได้คือมันทำใจไม่ได้จริงนะคะ
ส่วนคุณแม่ค่ะได้แค่กอดรูปแล้วก็พูดกับรูปของลูกสาวอยู่ที่ด้านล่างเมนค่ะ
ก็มีญาติญาติพี่น้องคอยให้กำลังใจนะคะ
แล้วก็มีการจุดทูปขอขมาตามประเพณีของชาวเกาะสมุยด้วย
ลูกน้องเน่าอะเดี๋ยวคุณแม่ส่งให้วันวันเกิดนะลูกนะตอนนี้คุณแม่เจอน้องลูกแล้ว นะลูกรอหน่อยนะ
นอนหลับไหมลูกไม่มีน้องอะ
รับ โตแล้ว ส่งให้เดี๋ยวคุณแม่ส่งให้
ดูไม่ได้ใช่ไหม ไม่ไม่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

เนี่ยค่ะทั้งป้าแมวแล้วก็ญาติญาตินะคะก็คือเป็นห่วงคุณแม่แหละคุณแม่ก็อยากจะขึ้นไปดูหน้าน้องโฟนเหมือนกันแต่ว่าเอาจริงๆคุณแม่เองก็ขึ้นไปไม่ไหว อืม
เก็บภาพอย่างนี้เอาไว้ในใจนะคะ
ส่วนที่คุณแม่บอกว่าน้องเน่าแม่เจอแล้วนะ
เดี๋ยวแม่จะส่งต่อไปให้เพราะกลัวว่าน้องโฟนจะนอนไม่หลับ

คือตุ๊กตากระต่ายสุดที่รักหรือน้องเน่าของน้องโฟนตอนนี้
อยู่ที่ห้องห้องพักที่กรุงเทพนะคะ
รวมถึงมีแว่นสายตาสั้นกว่าสี่ร้อยด้วยนะคะ
ซึ่งทางคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะทำบุญ
แล้วเผาสองสิ่งนี้ไปให้น้องโฟนในวันเกิด
ก็คือห้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
คือคุณแม่เนี่ยเป็นลมนะคะวันนี้
แล้วก็คุยกับคุณพ่อว่าเรียกลูกของเรากลับไปอยู่ที่บ้านด้วยนะ
แล้วแม่ก็ถามพ่อว่าได้เห็นหน้าลูกไหม

ก็คือมีคนแต่งหน้าให้ลูก
เป็นลักษณะของการแต่งหน้าให้กับร่างผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งแม่เองก็บอกว่าโอ๊ยลูกสาวไม่เคยแต่งหน้าเลยนะ

แม่ก็บอกว่าเนี่ยมีคนบอกว่าลูกสาวเนี่ยวันนี้แต่งหน้าสวยเลย
เป็นลมไปเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ
พ่อบอกว่าแต่งหน้าสวยเลย
วันนี้นะคะ แม่ก็โพสต์ภาพที่ถ่ายกับลูกสาว
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้
บอกว่าจากวันนี้เป็นต้นไปคุณแม่กับคุณพ่อไม่มีลูกแล้ว
แต่ลูกจะอยู่ในใจคุณแม่กับคุณพ่อตลอดนะลูก
เป็นภาพน้องโฟนตั้งแต่เล็กนะคะ
แม่บอกด้วยว่าเราจะไปไหนด้วยกันทุกที่

ขอให้ลูกอยู่บนสวรรค์อย่างมีความสุข
ช่วยส่งกำลังใจให้คุณแม่กับคุณพ่อด้วยนะ

รักลูกมากคิดถึงลูกมากใจจะขาด
ชีวิตที่เหลืออยู่จะอยู่อย่างไรคิดไม่ออกเลย
ลูกรอน้องเน่าหน่อยนะคุณแม่จะรีบส่งน้องเน่าให้ลูก
ลูกคงคิดถึงมากส่งน้องเน่าให้ลูกทันที
ลูกนอนหลับไหมจ๊ะไม่มีน้องเน่า
กอด รอนะลูกนะ
อย่างที่คุณรัชพรบอกนะคะว่าเดี๋ยวจะเผาน้องเน่าไปให้

ความสูญเสียครั้งนี้มันยากที่จะบรรยายอะค่ะ
เพราะมันเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัว
ถ้าใครไม่เจอกับตัวคงจะไม่เข้าใจ
แต่นี่คือหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ
วันนี้ก็พยายามจะเข้มแข็งให้ได้มากที่สุด

พ่อบอกว่าอยากให้การสูญเสียของลูกเป็นบทเรียนราคาแพง
ไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวอื่นอีกค่ะ พ่อเหนื่อยที่สุดตรงตรงตอนที่สวด แล้วก็นั่งสวดแล้วก็นั่งมองหน้าลูกไปใน
มันยอมรับว่าว่ากดไม่อยู่

แต่ก็แต่ก็โอเค
พอหลังจากที่ว่าเราโอเคนะทำใจแล้วปุ๊บก็หยุด
แต่ที่จะให้ไปพูดตอนตอนจบงานพูดไม่ออก
พูดแล้วมันมันสะท้อน
มันขึ้นมามันมันจุกขึ้นมา
ก็พยายามจะนั่งกดนั่งกดทำใจ
แต่พอเราเรากลับสู่ความจริงได้นะ
มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปกติ

เป็นห่วงแม่แม่ก็เป็นลมเป็นลมไปแล้วนั่นน่ะ
ถามพ่อตะกี้ก็ลูกไม่อยู่แล้วเหรอ
ก็ไปแล้ว

อาจจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานิดนึง
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกคนเลย
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่
ของลูกที่ต้องเสียลูกไปนะคะ